ผู้ชมครับทุกผู้ชมยังจำต้นว่านะฮะซึ่งอยู่ที่จังหวัดชนบุรีได้ไหมครับ
นะครับอ่าแล้วแถวนั้นเป็นลานกว้างๆอยู่ติดกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่เก้าตำบลหนองขาม

แถวนั้นบอกว่าเป็นต้นว่าอาถรรพ์นะฮะเพราะว่ามีคนที่มาผูกคอตายไปแล้วเนี่ยสามศพนะครับต้นนี้ฮะ เป็นแรง
งานต่างด้าวชาวกัมพูชาทั้งนั้น ศพล่าสุดเนี่ยเป็นผู้หญิง ใช่ไหมมาผูกคอตายแล้วผูกจุดเดียวกันเลย กิ่งเดียวกันเลย เชือกยังห้อยอยู่เลย นะฮะ พอมีศพที่สามไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่าน ใช่ ค่ะ
นี่ฮะทำพิธีสะกดวิญญาณที่ต้นว่าเพราะว่า สองสามีภรรยาเนี่ย
โดยเฉพาะฝ่ายภรรยาเนี่ยเขาเจอวิญญาณอาถรรพ์มาเข้าฝัน
บอกให้มาผูกคอตายที่นี่นี่ฮะต้องมาสะกดวิญญาณกัน
ผู้มาทำพิธีนะครับคือนายปฏิพาณบุญยี่
ตอนนี้เขาเป็นจิตอาสาจะแต่งหน้าให้ศพอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็มี ประสบการณ์ทำพิธีสะกดวิญญาณมาได้นะครับ
เนื่องจากเคยเป็นสับปะเหลอมาก่อนนะครับพิธีก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
มีการสวดมนต์จุดทูบหกดอกมีเครื่องเส้นไหว้มาที่ต้นว่านะ
รดน้ำมนต์แล้วก็เอามีดที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้ว
ปักฟันเหมือนกับกรีดลงไปที่ต้นว่าเป็นสัญลักษณ์เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นการกรีดสัญลักษณ์กากบาทนี่ฮะ
อันนี้ปักปึ๊กเข้าไปแล้วก็ทำเหมือนกรีดเนี่ย
ปักเป็นเป็นรูปกากบาทนะครับเพื่อสะกดวิญญาณที่อยู่ในต้นว่า
ไม่ให้ออกไปไหนอีกนะหลังจากนั้นนะครับ
นายปฏิพาณ ซึ่งเป็นอดีตสับปะเรอนะครับ
ยังได้เอามีดที่ใช้ไปตัดเชือกที่คนตายก่อนหน้านี้
ได้ผูกคอตายเอาไว้ทั้งหมดนะฮะแล้วเอาเชือกไปเผาทิ้ง
นี่ฮะ ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยมาช่วยด้วยนะครับ
แล้วก็บอกว่าก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีสะกดวิญญาณไว้เรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องตัดต้นไม้ไม่ต้องตัดต้นว่าสะกดวิญญาณเอาไว้ในนี้ไปเลย
นายปฏิพาณบอกว่าที่มาทำพิธีให้เนื่องจากชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านแถวนี้
ฝันแปลกว่ามีเงาดำขนาดใหญ่คล้ายผู้ชายมาเข้าฝัน
บอกว่าให้มาหาหน่อยมาที่ต้นว่าเนี่ย แล้วให้เอาเชือกมาด้วย
มีผู้หญิงนะฮะที่ฝันแปลกนะครับทำให้เขาหวาดภาวะหวาดกลัวกันหมด
กลัวต้นว่าที่มีข่าวคนผูกคอตายมาแล้วสามศพเนี่ย
เขากลัวว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นศพที่สี่กันนะก็เลยต้องมาทำพิธีให้

แล้วก็พอ กลับไปนอนเมื่อคืนเนี่ย เขาลักษณะฝันเหมือนว่า
ปีที่แล้วเนี่ย ที่เป็นผู้ที่เป็นผู้ชายอะ ผมได้นำร่างมาจอดรถตรงเนี้ย
แล้วลงมาทำพิธีอันเชิญให้แล้วก็พาไปแต่งหน้าที่วัดให้
ใช่ซึ่งผมดูแล้วมันก็แปลกนะ
ผมเลยคุยไปมาก็เลยเพื่อความสบายใจ
ปกติผมก็จบด้านสับปะเลอมาครอบครอบครูมา
ผมก็มี วิชาตรงนี้ที่เขาที่ครอบครูให้กับผมมาช่วยเหลือตรงนี้อยู่แล้ว

แล้วเมื่อกี้ผมก็ได้ใช้มีดที่ที่ผมเคยใช้ทำพิธีเปิดโลงศพอะ
ก็คือสับลงไปสองทีครับผมก็คือคล้ายๆเหมือนเป็นการสะกดบางสิ่งบางอย่างไปครับผม
ส่วนผู้หญิงที่ถูกผีมาเข้าฝันเนี่ยนะฮะให้มาผูกคอตายที่ต้นว่าเนี่ย
เธออายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปีนะครับบอกว่าเธอกับแฟนนุ่มเพิ่งย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้สามสี่วันเองนะฮะ เพิ่งมาสามสี่วันเอง
ย้ายมาเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์บ่ายนะเธอกับเพื่อนขับรถมาหาปลาที่อ่างเก็บน้ำ
ระหว่างทางที่จะกลับเนี่ยก็ผ่านต้นว่าก็มองไปที่ต้นว่า ยืนมองอยู่พักนึงนะครับ
แล้วก็จำได้ว่าเออสงสัยต้นนี้หรือเปล่าที่เคยมีข่าวคนผูกคอตายมาสามศพ
แล้วก็กลับไปที่บ้าน พอตกดึกเข้านอนฝันฮะ
มีเงาดำขนาดใหญ่คล้ายผู้ชายมาหาแล้วบอกว่าให้มาหาที่ต้นว่าหน่อย
อ่าเนี่ยฮะมาอย่างเงี้ยบอกมาหาที่ต้นว่าหน่อยเอาเชือกมาด้วยนะค่ะพูดแบบนี้ฮะสามีเธอเนี่ยต้องปลุกให้ตื่นนะครับ
เพราะว่าสามีบอกว่ามันไม่ใช่ฝันธรรมดาเพราะภรรยาเนี่ยพูดออกมาจริง
พูดว่าจะไปต้นว่าจะไปต้นว่าแล้วก็ลุกขึ้นมาลักษณะแบบจะไปหยิบเชือกจะไปหาเชือก
จนสามีเนี่ยต้องปลุกให้ตื่นแล้วก็ล็อกประตงประตูห้องหมดเลยประตูบ้งประตูบ้านล็อกหมดวันนั้น
กะว่าถ้าเกิดเผลอหลับไปเนี่ยยังไงเมียออกไม่ได้แน่ พอเช้าตื่นมาก็ไปปรึกษากู้ภัยแล้วเขาก็แนะนำไปหานายปฏิภาณ ค่ะ
แล้วก็มาทำพิธีสะกดวิญญาณกัน
ต้นว่าอาถรรพ์ต้นนี้มีแรงงานชาวกัมพูชาทั้งหมดเลยนะฮะ
ผูกคอตายไปแล้วสามศพนะครับแล้วทุกศพนะผูกคอตายด้วยกิ่งเดียวกัน
แล้วเป็นคนที่เช่าห้องพักอยู่ในหอพักแถวนั้นเนี่ยห้องเดียวกันด้วย
มาเช่าห้องนี้ก็มาผูกคอตายกิ่งนี้ที่ต้นนี้ ศพล่าสุดเป็นผู้หญิงนะฮะ
แรงงานชาวกัมพูชาเมื่อต้นเดือนเมษายน นี่ครับหลังจากนั้นยังไม่มีใครอีกนะ
จากหญิงสาวที่เขามีคนมาเข้าฝันเนี่ยแล้วก็มาทำพิธีสะกดวิญญาณกัน
แต่ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าตัดทิ้งได้ไหมค่ะ
เพราะว่าหวาดภาวะกันไปหมดแล้วคือต้นว่ามันอาจจะไม่ผิดอะไรของมันหรอก
แต่ว่าเอาเป็นว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้ตัดทิ้งได้ไหมล่ะ
ก็คิดว่าเป็นที่เอกชนนะฮะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปบอกว่า
นี่เป็นที่รกร้างตามรายงานเนี่ยบอกว่าเป็นพื้นที่ของกรมชลประธาน

ก็ต้องไปดูว่าเจ้าของพื้นที่เขาจะว่ายังไง
ใช่เพราะว่าอยู่ดีชาวบ้านจะเดินไปตัดเอง

ไม่ได้ฮะไม่ได้นะครับไม่ได้
จะเป็นที่เอกชนที่ราชการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย